ความเชื่อที่แตกต่างแต่ว่าคนนิยมแห่แหนไปก็คือที่นี่เลย
เกาะคำชโนธเปิดแล้วคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังจากปิดมานานหลายเดือนบรรยากาศ
โอ้โหคึกคักเลยทีเดียว
มาดูบรรยากาศกันนะคะบรรยากาศการเข้ากราบสักการะพ่อปู่ศรีสุโธ
และแม่ย่าศรีปฐุมมาที่วังนาคินนะคะ
ก็มีประชาชนเนี่ยมาทั้งแบบที่ลงทะเบียนมาเข้าเกาะคำชโนธ
แล้วก็มีทั้งผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ทยอยเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
เห็นไหมคุณผู้ชมมากันแบบนี้ก็สวมใส่หน้ากากอนามัยกันมาด้วย
ประชาชนจะต้องเข้าคัดกรองตามจุดที่กำหนดไว้นะคะ
จะมีทั้งการหนึ่งแหละตรวจวัดไข้กันก่อนนะคะ
แล้วก็ติดสติ๊กเกอร์แสดงสัญลักษณ์ว่าคุณเนี่ยตรวจอุณหภูมิร่างกายผ่านเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
และสำคัญมากอย่างที่บอกทุกคนจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย
โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยจะจัดชุดชุดละห้าสิบคนให้เดินเรียงเดี่ยวนะคะ
ตั้งแต่จุดคัดกรองมาจนถึงบริเวณสะพานพญานาค
ก่อนที่จะเข้าไปในตัวเกาะคำชโนธคุณจะต้องเดินผ่านสะพานนึกออกไหม
ครับคือการตรวจเช็คคัดกรองของเขาดูทันสมัยมาก

คือแต่ละจุดนะคะจะใช้เวลาจุดละประมาณห้านาที
และในหนึ่งวันสามารถรองรับประชาชนได้เพียงวันละไม่เกิน สองพัน คนนะคะ
คุณต้องลงทะเบียนไปนะคะ
ทั้งนี้นะคะมีการจัดเจ้าหน้าที่เอาไว้อำนวยความสะดวก
แล้วก็ให้คำแนะนำก่อนเดินเข้าไปยังเกาะคำชโนธ
คือถ้าคุณไม่ค่อยรู้ว่าจะต้องทำยังไงปฏิบัติตัวยังไง
เจ้าหน้าที่เขาจะคอยให้คำแนะนำตลอดทางเลยนะ

ซึ่งขณะที่เดินข้ามสะพานพญานาคนะคะปกติเนี่ยเห็นไหม
บางคนเขาจะต้องเอามือไปจับที่ตัวพญานาค
ตอนเดินเข้าในคำชโนธนะคะแต่ตอนนี้นะคะ
ขณะที่คุณเดินข้ามผ่านสะพานพญานาค
จะไม่อนุญาตให้สัมผัสกับลำตัวพญานาคที่เป็นราวสะพาน
ทำมือได้เห็นไหมทำมือแบบคุณพี่เขา
แต่ไม่ให้เอามือไปสัมผัสเพื่อลดความเสี่ยง
คุณทำได้แค่พนมมือแล้วเดินนะอธิษฐานขอพรไปแบบนี้เท่านั้นนะคะ
ส่วนที่บริเวณสารเจ้าปู่ศรีสุโธและเจ้าย่าศรีปฐุมมา
ก็จะมีพรามประจำคำชโนธนะคะ
จ้ำนะคะสวดอธิษฐานขอพร
แล้วก็จะให้ประชาชนวางพานบายสีที่โต๊ะที่จัดไว้ให้
ซึ่งทุกคนคะจะต้องยืนตามจุดที่ทำเครื่องหมายกำหนดไว้นะคะ
เขาจะมีจุดมาร์คเอาไว้ให้คุณอยู่บริเวณตรงนั้นนะคะ
ส่วนที่ต้นมะเดือยักษ์อีกหนึ่งจุดกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
คุณเห็นป้ายห้ามตัวใหญ่ไหมห้ามเขาห้ามเขามีกฎห้ามไม่ให้สัมผัสที่บริเวณต้น
เดือรากมะเดือโคนมะเดือหรืออะไรก็แล้วแต่รวมไปถึงนำน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ออกไปเนี่ยก็ไม่ได้นะคะ
ช่วงนี้นะคะเป็นการป้องกันตามมาตรการป้องกันโรคนะคะ
อยากให้ทุกคนปฏิบัติโดยพร้อมเพลียงกันแล้วก็ที่ฮือฮาที่สุดก็คือ
บริเวณที่ลานบวงสวงนี่พ่อจ้ำมาแล้วพ่อจ้ำจะนำทำพิธี
ในขณะที่พ่อจ้ำพาทำพิธีบวงสวงนะคะครับเฮ้ยคุณดูคุณคุณดูผู้หญิงคนนี้
คนแถวนั้นนี่ตกออกตกใจกันไปหมดเลยนะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อเหมือนกันนะคุณผู้ชมว่าคล้ายกับ
ว่าจะเป็นมีอะไรเข้าสิงผีเข้าร่างทรงหรืออะไรต่างก็ว่ากันไป

คุณต้องลงทะเบียนออนไลน์ไว้เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะ
เพราะว่าไม่งั้นคุณไปเสียเที่ยวนะคะ

เชื่อว่าทุกคนอยากจะไปแล้วก็ไปด้วยจิตศรัทธาทั้งนั้น
แต่ว่าทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ดูแลรักษาความสะอาดส่วนตัวแล้วก็ส่วนรวมกันด้วยนะคะ